คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวความรักของคุณตาคุณยายคู่นี้ค่ะ

คุณตาก็จะพาคุณยายไปหาหมอ

ใส่รถเข็นแล้วก็ลากเดินไปเนี่ย

ใช่ค่ะนักข่าวไปถามคุณตาก็บอกพาแฟนไปหาหมอ

ต้องแบบต้องลากไปแบบนี้สักสามกิโลได้
ถึงจะไปถึงโรงพยาบาลนะพี่อุ๋ย

คุณตาบุญมีกลิ่นชื่นอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ลากรถเข็นคุณยายเยื้อนเหมือนมาโนธอายุเจ็ดสิบสี่ผู้เป็นภรรยา
คือคุณยายเนี่ยขาขวาแกเจ็บอะนะคะ
ถูกของแหลมทิ้มขาแล้วเดินไม่ได้

ออกจากบ้านพักในชุมชนบ่อสอง
แล้วก็เข็นไปตามถนนแบบทุลักทุเลค่ะ
ก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเตาถ่านที่สัตหีบ
ครับก็จะต้องเดินทางไปกลับสักสามกิโลกว่า

ใช่ค่ะก็ตาเจ็ดสิบเอ็ดแล้วว่ะพี่อุ๋ยแล้วร้อนนะช่วงนี้
ใช่ฮะ เนี่ยแล้วลากกันไปแบบเนี้ย
คือท่านผู้ชมฮะคลิปตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผู้สื่อข่าว
เราไปให้คุณตาลองลากคุณยายให้ดูนะฮะ ค่ะ
คนที่เขาเห็นเขาขับรถผ่านมาเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตลอด
ใช่คุณตาก็เลยเล่าให้ฟัง
บอกว่าคุณตาได้รับความอนุเคราะห์จากกองทัพเรือให้อาศัยอยู่ในที่ดิน
และที่ทำมาหากินสามสิบกว่าปีแล้ว
ก็เลยมีชีวิตรอดอยู่จนทุกวันนี้
ย้อนกลับไปสิบกว่าปีก่อนไปทำธุระที่นครปฐม
แล้วก็ไปพบรักกับคุณยายเยื้อนที่สถานีรถไฟนครปฐม
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่สัตหีบก็เก็บของเก่าเลี้ยงชีพมาค่ะ
เดือนก่อนกำลังขี่รถจักรยานยนต์
พาภรรยาซ้อนท้ายตระเวนเก็บของเก่าตามถนนในชุมชนบ้านพลูตาหลวง
รถตู้มาชนท้ายบาดเจ็บทั้งคู่
รถที่หาเลี้ยงชีพก็พังคู่กรณีไม่รับผิดชอบ
ไม่มีรถไปเก็บของเก่าขายแล้วแล้วภรรยาก็เจ็บเดินไม่ได้
ก็เลยเนี่ยค่ะต้องใช้วิธีนี้พามาหาหมอ

รถมันชนข้างหลังยาย ยายถึงทรุดแบบนี้ไง รถตู้มันชนมันไม่ ครับ
ช่วยเหลืออะไรยายเลย แล้วแล้ว

ทิ่มหน่อยเดียวไม่รู้มันแผลมันกลายมัน

ก็รถชนยายเดือนฝ่าแล้วไม่เคยได้เก็บ

ครับ แล้วถ้าวันนี้คุณยายเจ็บป่วย
คุณตาจะดูแลยายอย่างนี้ไปตลอดไหม

ดูแลการเกี่ยวก้อยกันให้ดูเลยอะ
บอกว่าจะรักกันไม่ทอดทิ้งกัน
ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม
เคียงคู่กันตราบวาระสุดท้ายของชีวิตใช้คำนี้เลยนะ

นี่นะคะทีนี้ค่ะวันนี้นักข่าวของเรา
ได้รับการประสานจากจาตรีนครินปานรักอายุยี่สิบสามปี
สังกัดกองทัพเรือที่ติดตามเรื่องราวของสองตายาย

นำรถยนต์ส่วนตัวไปรับส่งคุณยายไปโรงพยาบาลตามหมอนัด

ก็เป็นห่วงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ถ้าเข็นรถแล้วก็อยู่ริมถนนกันแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่อสมของเทศบาลเมืองสัตหีบ
ดูแลเรื่องของการทำแผลของคุณยาย

มีคนใจดีติดต่อขอบริจาครถพ่วงให้คุณตาคุณยาย

ใครที่อยากจะให้กำลังใจคุณตาคุณยายก็สามารถช่วยเหลือได้นะคะ
เรามีเลขบัญชีขึ้นให้ด้วย
เป็นบัญชีของธนาคารทกศสาขาบังเลนนะคะ
ชื่อบัญชีของคุณยายเลยค่ะยายเยือนนะคะ
ของทกศนะคะสาขาบังเลนนี่ค่ะ
ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะชื่อบัญชียายเยื้อนนะคะ
คือมันทำให้เห็นนะฮะว่าใครที่คิดว่าโอ้โหชีวิตของเราเนี่ยมันลำบากเหลือเกิน ค่ะ
อีกหลายชีวิตเขาลำบากกว่าเรานะฮะ จริง
ก็ต้องชื่นชมทหารเรือที่ขับรถไปแล้วก็เจอด้วยนะฮะ

นี่เขาขับตามไปดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับตายายคู่นี้นะฮะ